My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ
ออมสกาวใจภูสวัสดิ์ค่ะ
อภิสดาเกลือคงคาค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้า
สู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

และทำให้คุณนะคะได้สวยสมกับเป็นแม่บ้านยุคใหม่
กับเวลาใหม่แบบนี้นะคะเวลาบ่ายโมงตรงแบบนี้แหละค่ะ
ถูกแล้วค่ะนี่ค่ะพี่เก่าจะบอกเลยนะคะว่าวันนี้นะคะพี่เก่าจะมีรีวิว

ใช่วันนี้จะพูด พูดเลยว่าจะทำให้คุณสวยด้วยแล้วก็ ได้ทุกครั้งมีอะไรใหม่ๆมาบ้าง
หอมเหรอเออน่าสนใจ

ดู เฮ้ย

แล้วอุ้ยมีมะนาวด้วย
เยี่ยอะไรอะสบู่ฝรั่งชมพูกูต้าผิวผุดพองอมชมพู
เห็นไหมน่าสนใจไหมล่ะคุณน้อง

กลิ่นมันหอมใช่ไหมล่ะบอกแล้วว่าสบู่ผลไม้กลิ่นหอม
แบบว่าหอมกายทั้งบอกว่าหัวจะหลดปลายเท้าเนี่ยนะน่ากิน
นอกจากหอมแล้วนะคะยังทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะดีนุ่มนวลอีกด้วย
พีชเชื่อในเรื่องสมุนไพรอะไรแบบนี้
แต่ตอนนี้กินมะละกอก่อนอึไม่ออก
แต่อันนี้กินไม่ได้ อันนี้เป็นสบู่
เอาอย่างนี้ดีกว่าก่อนที่คุณน้องจะกินมะละกอของพี่กาวเข้าไปเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเราไปรีวิวในช่วงนี้เลยค่ะช่วงแม่บ้านติดเลส
ช่วงแม่บ้านติดเรท

ฮาร์โมนี Fruity Soap สบู่สารพัดผลไม้กลิ่นหอมสดชื่น อื
ตัวนี้นี่นะพูดเลยว่าสบู่กลิ่นผลไม้เขามีหลากหลายกลิ่นนะมีหลายชนิดเลย
ตรงหน้าเรานี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อองุ่นก็มีมะละกอ มีมะนาวนะคะ มะนาว
เลิศมากเป็นสบู่เพื่อผิวเนียนนุ่ม
คือฟอกไปแล้วปุ๊บล้างออกมานี่ จะเนียนนุ่มนะ
ผิวเนียนนุ่มพอจับไปแล้วมันรู้สึกแบบเนียนเลยอะ

จริงแกะต้องดม ดม ต้องดม
แกะอุ้ยสีสวย อุ้ยขอเคี้ยวได้ปะ เฮ้ยมันเหมือนแบบขน
มันกำ มันกำมากมันแบบกลิ่นหอมเวอร์วังอลังการขนาดนี้

คิดดูดิตอนถูกับน้ำนะมันจะรู้สึกนุ่มชุ่มชื่นขนาดไหน

สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิม สวัสดีค่ะน้องออมน้องไอซ์กลับมาพบกับป้าพิมพ์ในช่วงสวยแซ่บเวอร์กันอีกครั้งนะคะ
โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในกิจวัตรประจำวันของเราที่ทำกันวันละสองครั้งเลยทีเดียวนะคะ
นั่นก็คือสบู่ค่ะ เพราะเราใช้ในขั้นตอนการอาบน้ำของเรานี่เองนะคะ
แบรนด์แรกที่เราจะมาพูดถึงกันเนี่ยนะคะ คือตัวนี้เลยค่ะสบู่ฮาร์โมนีนะคะ โดยที่เขาเนี่ยเป็นสบู่กลิ่นผลไม้หลากชนิดเลยนะคะ ที่หอมสดชื่นมากๆ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะ นุ่ม
แต่กลิ่นที่พิมพ์เลือกสรรมาแล้วนะคะ ว่าจะมาเปิดใช้แล้วก็ทดสอบกันในวันนี้นะคะ คือกลิ่นองุ่นนี่เองค่ะ เพราะจะบอกเลยว่าแค่ถืออยู่ห่างๆแบบนี้นะคะ แล้วยังไม่ได้แกะซองเนี่ยกลิ่นก็หอมเตะจมูกมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะคะว่ากลิ่นเขาหอมติดผิวจริงไหมนะคะ แล้วก็สามารถทำความสะอาดผิวได้แล้วรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง

เดี๋ยวเราจะมาลองฟอกผิวนะคะที่แขนข้างขวากันดูเลยนะคะ
เห็นไหมคะ จะสังเกตว่ามีฟองละเอียดละเอียดนะคะ เป็นลักษณะแบบนมนมนิดๆนะคะ อยู่บนผิว
แล้วก็มีสีม่วงอ่อนๆด้วยนะคะ เป็นแบบออกแนวสีม่วงลาเวนเดอร์นะคะ คือจะไม่เข้มเหมือนตอนที่อยู่ในก้อนของเขานะคะ
สำหรับการล้างฟองออกจากผิวนะคะ ถือว่าล้างออกได้ง่ายมากๆนะคะ
เพียงแค่ลูบน้ำผ่านเท่านั้นนะคะ ฟองก็หลุดออกไปแล้วเลยนะคะ แบบนี้
หลังจากที่พิมพ์ทิ้งไว้ให้ผิวเนี่ยนะคะแห้งเรียบร้อยนะคะ
ไม่มีความชื้นของน้ำอยู่บนผิวแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะ
สัมผัสที่พิมรู้สึกได้นะคะก็คือผิวไม่ได้รู้สึกแห้งตึงนะคะ
ไม่ได้รู้สึกแห้งตึงเลยนะคะก็คือรู้สึกผิวนุ่มแบบปกตินะคะ
สำหรับกลิ่นนั้นนะคะมาพิสูจน์เลยค่ะ
คือจะมีกลิ่นองุ่นนี่เองนะคะต้องบอกว่าติดเยอะทีเดียวนะคะ
ตอนแรกคิดว่าแบบใส่พวกน้ำหอมหรือว่าโคโลนมานะคะ
บอกว่าเปล่านะอันนี้เพียงแค่ฟอกที่แขนเท่านั้นเองนะคะ
ลองจินตนาการสิคะว่าคุณฟอกสบู่ฮาร์โมนีกลิ่นองุ่นทั้งตัวเนี่ย
คุณเดินออกจากห้องน้ำมาเนี่ยนะคะรับรองว่าน่ากินน่ากินแน่นอนค่ะ
เห็นด้วยกับป้าพิมเลยค่ะ นี่ขนาด test แค่กี่องุ่นนะ ใช่
ยังแบบดีขนาดนี้นี่ถ้าเวลาเหลือจะให้ test ทุกกลิ่นทุกรสเลย ดีงามใช่ไหม
นี่ขนาดแค่แบรนด์แรกนะที่นำเหนอนี่ยังดีงามขนาดนี้
บอกเลยว่าอีกแบรนด์นึงก็ไม่ธรรมดาแน่นอน หนึ่งอัน
นี่รสแบบกลิ่นก็แปลกมากเลยอะแต่ละอย่าง ใช่ใช่
นี่มันเลิศมากแต่ว่าต้องเป็นช่วงหน้านะคะ